ช่วงนี้ก็จะมีการทำเมนูออกมามากมายที่มันเกี่ยวข้องกับอาหารเจนะฮะ
วันนี้ผมจะพาทั้งสองท่านและคุณผู้ชมไปกิน
เขาเรียกว่าของว่างหรือว่าขนมโบราณของจีน

จริงแล้วเนี่ยมันก็มีการทำขายทั้งปีแต่มันหากินยาก
แต่ว่าสูตรแบบนี้๑ปีมีครั้งเดียวในช่วงกินเจเท่านั้น
อยู่ที่เยาวราชหน้าตาเป็นยังไงวิธีการทำเป็นยังไงติดตามพร้อมกันเลยครับ
จุ๋ยกล้วยหรือขนมถ้วยโบราณของจีน
เป็นเมนูอาหารว่างทานเล่น

และขายมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว
โดยปัจจุบันมีลูกมาช่วยรับช่วงต่อ
จุ๋ยกล้วยสูตรอาม่าเพ็ญศรีทำสดใหม่ทุกวัน
เริ่มจากการทำขนมถ้วยด้วยแป้งข้าวเจ้า
อดลงบนถ้วยที่สั่งทำขึ้นมาเป็นพิเศษ

และเมื่อเอาไปนึ่งก็จะนิ่มเหนียวนุ่มน่ารับประทานครับ
อาม่าบอกว่าแต่ละวันนั้นต้องทำมากถึง สองพัน ลูกเลยทีเดียว
ส่วนประกอบที่สำคัญอีกอย่างก็คือหัวชัยเท้า
ที่จะต้องทานคู่กับขนมถ้วยที่ทำเอาไว้
วิธีการทำก็คือต้องสับหัวใช้เท้าให้เป็นชิ้นเล็ก
ซึ่งแต่ละวันต้องใช้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัม
แล้วเอามาผัดกับน้ำมันพืชประมาณยี่สิบนาทีจนสุกเหลืองได้ที่
หลังจากนั้นก็ใส่เห็ดหอมลงไปเพราะเป็นสูตรเจ
ผัดให้เข้ากันอีกหน่อยกลิ่นจะหอมโชยขึ้นมาน่าทานเลยทีเดียวนะครับ
แต่สิ่งสำคัญของขั้นตอนนี้ก็คือว่า
หัวใช้เท้าจะต้องผัดบนกระทะทองเหลืองเท่านั้น
เพราะจะเก็บความร้อนได้ดีและต้องใช้เตาถ่านในการผัด

ส่วนวิธีการรับประทานก็คือนำขนมถ้วยใส่ลงบนจานหรือชามที่เตรียมเอาไว้
ตักหัวใช้เท้าที่ผัดเสร็จแล้วซึ่งจะมีรสชาติออกเค็มหน่อยราดลงไป
ตามด้วยความเปรี้ยวของพริกน้ำส้ม
และเพิ่มความหวานอีกนิดด้วยซีอิ๊วหวานที่เคี่ยวขึ้นมาด้วยสูตรเฉพาะของทางร้าน
เพียงเท่านี้เมื่อทานทุกอย่างรวมกันเข้าไปแล้วบอกได้คำเดียวว่าอร่อยมากครับ
ซึ่งสูตรนี้จะมีให้ทานกันหนึ่งปีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น
เพราะถ้าเป็นช่วงปกติอาม่าจะใช้กระเทียมแทนเห็ดหอมเพื่อให้คนทั่วไปสามารถทานกันได้
คุณผู้ชมครับผมได้มาแล้วจุ๋ยกล้วยสูตรของอาม่าเพ็ญศรี
นี่เป็นอาหารว่างหรือของว่างสูตรโบราณของชาวจีนเขา

ในช่วงกินเจแบบนี้ใส่เห็ดหอมแบบนี้แทนกระเทียมเข้าไปก็เป็นสูตรเจ
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยอาม่าเขาขายกันทุกวันทั้งปีอยู่แล้วที่ย่านถนนเยาวราชปากซอยมังกรแห่งนี้
ใครอยากชิมก็มาได้มาช้าอาจจะหมดซะก่อนนะ
อาม่าเพ็ญศรีรออยู่นะฮะเดี๋ยวผมขอลองชิมก่อนหมดแล้วหมดเลยนะ
ใครอยากลองชิมจุ๋ยกล้วยขนมถ้วยโบราณสูตรเจของอาม่าเพ็ญศรีก็แวะกันมาได้
เริ่มขายเก้าโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็น
แต่ถ้ามาช้าของอาจจะหมดก่อนนะครับ
สมัยนี้ก็หาทานยากแล้วจริง
วัชรพงศ์ชัยงามและนัทชัยเล่าบุตรถ่ายภาพ
ทัศนัยโค้ดทองข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน

คุณทานมาแล้วรสชาติคล้ายอะไรดิฉันจะได้พอนึก